ไปที่จังหวัดสมุทรสงครามกันหน่อยนะคะขึ้นชื่อว่าสมุทรสงครามเนี่ย
มันไม่ต้องมีสงครามก็ได้นะพี่อุ๋ยเนาะ แต่เมื่อวานนี้โอ้โห ถูกต้องฮะ
อย่างกับมีสงครามกลางเมืองค่ะเพราะว่าเสียงปืนเนี่ย
ดังรัวที่เมืองแม่กรองแบบเป็นสิบนัดเลยนะคะ
ชาวบ้านเขาแตกตื่นกันไปหมดเลยคุณผู้ชมแล้วมีคนถ่ายคลิปไว้ได้
จากคลิปนี้ไม่กี่นาทีเนี่ยได้ยินเสียงปืนประมาณสามชุดด้วยกันเลยนะคะ
แล้วในวงจรปิดจะเห็นรถคันนี้เห็นไหมคะกระบะต้องสงสัยสีขาวไม่ทราบป้ายทะเบียนเนี่ย
ขี่ขับย้อนสอนมาจากถนนสมุทรสงครามบางแพร ครับ
ฝั่งขาเข้าแม่กลองไปถนนบายพาสมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพตีห้านะคะ
เสียงปืนตอนแรกดังขึ้นนัดแรกก่อนเหมือนเป็นนัดเปิดหลังจากนั้นรัวมาเลยอีกสองชุดเกือบยี่สิบนัด
รวมรวมคือสี่สิบแปดนัด สามชุดค่ะ โอ้โห
ทีมงานเราก็ขยันขันแข็งมาก นั่งนับให้เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยเพราะมันมีตั้งสามชุดน่ะ
สี่สิบแปดนัด โอ้โหเอาปืนมาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย
วันนี้ส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เลยนะคะลงจุดเกิดเหตุเลยเขาบอกว่า
ชาวบ้านกำลังหลับอยู่เลยเพราะมันตีห้าใช่ไหม
ตอนแรกได้ยินเสียงปืนนัดแรกปั้งก่อนและหลังจากนั้นมารัวอีกสี่สิบเจ็ดนัด
เขาก็เลยแบบ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งเช้ามีเพื่อนบ้านมาขอกล้องวงจรปิด
ถึงได้รู้ว่าเอ้านี่เขายิงถล่มกันเป็นยี่สิบสี่สิบนัดกันเลยเหรอ
เขาบอกเขากลัวเลยนะคะแต่เบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่ค่ะ
มันจะมีรถย้อนมาก่อนหน้านั้นแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรไม่ได้คิดอะไรเลย
จนมีคนมาขอดูกล้องอะค่ะ ถึงได้รู้ว่าเป็นยิงปืน ถึงได้รู้เป็นเสียงปืน
แล้วก็เลยเอกใจว่าอ๋อใช่รถคันนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็เลยย้อนไปดูจนที่ว่ามีรถย้อนมาค่ะ รถอะไรย้อน
กระบะสีขาวแต่ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรอย่างนี้ดูไม่รู้ไม่ทราบ
ก็ไม่ค่อยปลอดภัยอะเนอะก็แบบว่ามีแต่ไม่รู้ว่าใครมีเรื่องอะไรที่ไหนหรือเปล่าไง

คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับผู้ที่เป็นผู้เสียหายนะฮะ
ค่ะ ชื่อคุณหนึ่งนะ นำภาพปลอกกระสุนที่เก็บได้จากถนนมาให้ผู้สื่อข่าวของเราดูนะครับ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะมีสาเหตุมาจากที่เธอกับแฟนใหม่ ไปร่วมงานแต่ง
คุณหนึ่งกับแฟนใหม่นะไปร่วมงานแต่งที่ดำเนินสะดวกราชบุรีนะครับ
ตอนที่กำลังกินเลี้ยงฉลองสมรสกันอยู่เนี่ยคนในงานมีเรื่องทะเลาะกัน
แฟนของคุณหนึ่งก็ไปช่วยห้ามกันไปช่วยเขาห้ามการทะเลาะกัน
แต่เกิดการชุนละมุนกันแล้วก็แยกย้ายกันกลับนะครับจนตีห้านี่แหละได้ยินเสียงปืนเกิดขึ้น
คาดว่าทางฝั่งของผู้ก่อเหตุที่น่าจะเป็นคนรู้จักกันที่มีเรื่องทะเลาะกันในงานแต่ง
หลังจากเกิดเหตุก็อาจจะไม่พอใจก็เลยตามมายิงถล่ม
แต่เอาเป็นว่าคุณหนึ่งบอกกลัวมากนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือแค่ไปห้ามคนทะเลาะกันเนี่ยไม่คิดว่าเขาจะโกรธเคืองที่แบบถูกห้ามเนี่ย
ตามมายิงขู่กันขนาดนี้
เขาอาจจะไม่พอใจเรื่องในงานแต่งแล้วเขาก็เลยมามายิง

ห้าค่ะ ตอนนั้นที่กลับมาถึงบ้านประมาณกี่โมงได้แล้วคะ ประมาณตีสาม

กังวลเรื่องความปลอดภัยของทั้งที่บ้านของแฟน
เพราะว่าแฟนจะต้องแบบ ขับรถไปทำงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ามันต้องเดินทางไปทำงานแล้ว รัว

ล่าสุดเห็นบอกว่าผู้เสียหายเนี่ย
แชทคนที่คาดว่าน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
ที่ท้าทายสามีเธอมาด้วยนะคะเนี่ย

เก่งจริงมาตัวตัวกันดีกว่า
เอาเมียออกมาตัวกับนี่ได้เลยพร้อมเสมอ
อะไรแบบนี้เป็นแชทท้าทายกันนะคะ
ก็เห็นบอกว่าตำรวจอยู่ระหว่างสืบหาทะเบียนรถกระบะ
ต้องสงสัยคันนี้เพื่อมาสอบปากคำ